ก็ตอนนี้เนี่ยหลายฝ่ายช่วยเหลือกันนะครับ
ก็ได้เงินไปหลายส่วนเหมือนกันนะครับซึ่งแน่นอนก็โอกาสที่จะ
กลับมาชกมวยนี่มองแล้วว่าคงยากเหมือนกันนะครับ
ล่าสุดทางแอนโทนีคนที่ขึ้นชกกับทางปานเพชรเนี่ย
ก็ออกมาเปิดใจด้วยนะครับถึงการสูญเสียของทางปานเพชรนะครับ
แล้วก็บอกเลยนะครับว่าอาจจะไม่กลับมาชกมวยอีกแล้วนะครับ
ก็ต้องตามกันต่อไปนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับ
เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับ
ขึ้นชกในศึกมวยไทยไฟเตอร์เอ็กซ์ที่เวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศ
วันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับก็โดนศอกของทางแอนโทนี่สุดท้ายแล้วก็
ต้องเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลนะครับมีเลือดข้างในสมองสุดท้ายก็ยังไม่ฟื้น
ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับมีข่าวเศร้าจากทางครอบครัวของทางปานเพชรนะครับ
เจ้าตัวก็จาก โลกนี้ไปแบบไม่มีวันกลับแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการมวยไทยนะครับ ครับ
ทางภรรยาของปานเพชรเนี่ยก็โพสต์เฟซบุ๊กนะครับก็บอกว่าไม่ต้องห่วงตัวเขากับลูกแล้ว
หลับให้สบายไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ก็บอกนะครับว่าตัวเขากับลูกเนี่ยรักทางปานเพชรมาก
จะอยู่ในใจตัวภรรยากับลูกตลอดไปนะครับประวัติของทางปานเพชรนะครับ
ก็มีชื่อจริงว่าสรายุทธกลิ่นมิ่งนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีจบการศึกษาจากคณะศึกษาศาสตร์
พละศึกษามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยนะครับ
ปานเพชรก็แต่งงานแล้วนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีลูกสาวหนึ่งคนด้วยกันนะครับ
อายุสามขวบสามขวบนะครับชื่อว่าน้องนินิวนะครับเริ่มชกมวยตั้งแต่อายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี
แล้วก็มีคุณพ่อเป็นครูมวยคนแรกนะครับก่อนจะมุ่งมั่นเอาดีทางการชกมวยนะครับ

ซึ่งทุกครั้งที่ได้ค่าตัวมาเนี่ย
เจ้าตัวก็จะนำเงินให้คุณแม่แล้วก็ภรรยาไม่เคยขาดเลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับ
แล้วการจากไปเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งความสูญเสียของวงการมวยไทยอย่างแท้จริงเลยนะครับ
เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดเป็นอย่างมากรู้สึกเสียใจ
จนไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดออกมาได้ทั้งหมดนะครับ
เป็นความรับผิดชอบของผมที่ไม่สามารถเอาออกไปจากความคิดได้
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เป็นจำนวนมากทุกอย่างมันคือโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้
ทางแอนโทนี่ก็ยังบอกนะครับว่าขอให้ทางปานเพชรได้พักผ่อนอย่างสงบ
แล้วก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับครอบครัวของปานเพชรว่าจะมอบเงินช่วยเหลือให้พวกเขา
จนกว่าจะบอกว่าไม่ต้องการอีกต่อไปนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกทุกคนที่เป็นกำลังใจให้
มาตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็ต้องขอโทษด้วย
ไฟล์นี้คือไฟล์ที่ ยี่สิบแปด ของทางแอนโทนีนะครับ
แอนโทนีเองก็บอกว่าจากนี้อาจจะไม่กลับมาอีกแล้วด้วย นะครับอืม ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ